รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก

ถ้าพูดอย่างนี้เลี้ยงข้าวดิฉันเถอะค่ะนะคะ
คุณผู้ชมนี่แม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์ทวงบันลังกลับมาครั้งอีกครั้ง
เมื่อวานถ้าเกิดว่าใครตามแม่น้ำหนึ่งนะ

เลขท้ายสามตัวออกอะไรนะคะ เจ็ดห้าห้า

ใครที่เล่นเป็นเนี่ยพี่เนี่ยเล่นไม่เป็นพี่ไม่ถูกแน่

เออถ้าเกิดใครตามแม่น้ำหนึ่งเมื่อวาน

แต่ว่าชาวเน็ตที่เป็นเอฟซีแม่น้ำหนึ่งบอกว่าเข้านี่แหละถือว่าเข้า
ส่วนเจ๊ฟองเบียร์นะคะเจ๊ฟองเบียร์ก็มาเหมือนกันเดียว

ไปร่วมแสดงความยินดีกับพวกเขาเหล่านี้หน่อยดีไหม

จังหวัดระยองฮิฮิสิ
ระยองฮิสั้นจันฮิยาว

ระยอง ต้องให้ก๊อฟพูด

นี่แหละนะคะคุณป้าบุญธิกาทัพทองตอนนี้ทับเงินแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหสองใบศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองใบหกสองสิบสอง
สิบสองหกสองสิบอะไรหกสองสิบสองใช่ไหม
สิบสองล้าน ฮะ ใจสั่นแทน อืม
คุณป้าบอกว่าตอนที่รู้ว่าถูกลอตเตอรี่นะ
รู้สึกตกใจก่อนตกใจแทบจะช็อกน่ะ
ตามมาด้วยอาการดีใจถามป้าไอ้ป้าเบอร์นี้เลขนี้
ป้าไปซื้อยังไงป้าบอกว่าซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
มาจากเพื่อนซื้อมาทั้งหมดหกใบซื้อเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ปกติเนี่ยก็ถูกบ้างเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัว
เฮ้ยแต่ครั้งนี้รางวัลใหญ่มันเข้าฮะ
ซื้อมาหกใบถูกสองใบทิ้งไปสี่ใบเออทิ้งไปหาป้า
ถูกสองใบถูกรางวัลที่หนึ่งได้ทั้งหมดสิบสองล้าน
นี่เขียนเลยนะรีบเขียนเลยพี่อ้อชื่อเล่นชื่อพี่อ้อนะคะ
อ้อก็ได้หรือพี่อ้อนะคะเป็นแม่ค้าขายขนมปังอยู่ที่ตลาด
หนองคอกหมูที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ
หลังจากนี้จะเอาเงินไปทำอะไรดีแล้วค่ะเอาเงินไปทำบุญก่อนนะคะ
เอาเงินไปทำบุญแล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนค้าขาย
ใช้จ่ายในครอบครัวต่อไป อ่าพี่อ้อพี่อ้อ
หลังจากนี้จะขายขนมปังอีกไหมปังปุริเย่ขนาดนี้แล้ว
ขายสิใครจะไปเลิกยึดอาชีพนี้มาสิบปีแล้วนะคะ
ก็นี่แหละจะไปทำบุญแล้วก็เก็บเงินไว้เป็นทุนต่าง
แล้วก็อาจจะซ่อมแซมบ้านด้วยนะคะสิบสองล้านหักภาษีนิดหน่อยก็
สิบเอ็ดล้านกว่ากลมสิบสองล้านนั่นแหละ
ฉาเหลือเกินคนต่อไปก็สิบสองล้านเหมือนกันนะคะ
แต่คราวนี้ไปที่ศรีสะเกดอีสานออกบ่อยมากเลย
ท่านนี้ค่ะคุณพิมพิราชดาวงอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
เป็นชาวขุนหารที่ศรีสะเกดปุ๊บปั๊บรับโชค สิบสอง ล้านบาท
เพื่อนบ้านขวามือเสื้อเหลืองคือสามีหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ไหมคะนี่เธอบอกว่าเป็นแม่ค้าขายข้าวมันไก่แล้วก็ขนมหวานอยู่ที่ตลาดเช้าที่ศรีสะเกดนั่นแหละ
ที่ผ่านมารายรับไม่พอกับรายจ่ายรายได้น้อยมากเป็นหนี้สินล้นพ้นเลยนะคะ
ผู้ใช้บัญชีบัญชีหนึ่งเขาบอกว่าให้จุดทูปสิบหกดอกพร้อมกับอธิษฐาน
มีวิธีการอธิษฐานนะคะขอให้ถูกรางวัลหลังจากนั้นแกก็ถูกเรื่อยมาเลยสามตัวบ้างสองตัวบ้าง
คราวนี้ถูกสองใบ ใบละหกล้านสิบสองล้านบาท สองล้าน เราต้องทำอย่างนั้นบ้างเหรอ เหรอ ไปดู
แม่ค้าขายข้าวมันไก่แล้วก็ขนมหวานอยู่ที่ตลาดเช้าที่ศรีสะเกดนะคะหลังจากได้แล้วจะเอาเงินไปทำอะไร
หนี้สิคะหนี้สินล้นพ้นขนาดนี้พี่แกบอกนะคะหลังจากนั้นก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
จากศรีสะเกดไปที่ยะโสกันหน่อยยะโสนี่รับไปหกล้านหน่อๆนะคะป้านวลปลางป้านวลปลางนี่
นี่ก็เป็นแม่ค้าเหมือนกันนะคะแม่ค้านี่ปุ๊บปั๊บรับโชคหลายลายเลยนะคะแม่ค้าขายข้าวจี่
ข้าวจี่นี่คือข้าวอะไรนะ ข้าวย่างเหรอ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว จิ้มไข่แล้วย่างนะฮะ ข้าวย่าง
ใช่ไหมคะ เออเป็นแม่ค้าขายข้าวจี่พี่ช่วยร่วมแสดงความยินดีกับเขาก่อน พูดแล้วหิวเลย
เก็บเรื่องท้องพี่ไว้ก่อนนะคะดีค่ะเป็นแม่ค้าขายข้าวจี่อยู่ที่ตลาดตาดทองนะคะ
อยู่ที่ยะโสธรเฮ้ยชีวิตแบบอย่างนี้เลยอะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือหลังมือเป็นหน้ามือเลยนะคะ
แกบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือให้หลานสาวเจ็ดเดือนหยิบให้หยิบแล้วก็ขยำใบนี้ทิ้ง
หลานสาวเจ็ดเดือนหยิบแล้วก็ขยำใบนี้ทิ้งแกบอกโอ๊ยทิ้งทำไมแกก็เลยเอาละถ้าจะทิ้งอะแกก็เอาใบนี้ดีกว่า
แล้วสุดท้ายแกก็เก็บใบนี้ไว้แล้วก็พอมาตรวจรางวัลเฮ้ย คนจะได้คนจะโดนทำไมล่ะคะ เป็นเคล็ดนะเนี่ย
คือถ้าหากเราให้ลูกตัวเล็กๆหยิบและขยำทิ้ง เดี๋ยวเราไปลองทำ อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าลูกเก็บไว้ล่ะคะ ก็ต้องทิ้ง เขาเก็บไว้เราก็เอาไปขโมยคืนมา เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินหกล้านเนี่ยเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หลานนะจ๊ะ ยินดีด้วยฮะ